เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคุณครูอีกหนึ่งท่านแต่ว่าเป็นถึงผอเลยเป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ท่าน

อยากจะให้เด็กมาออกกำลังกายหน้าเสาทง
แต่การออกกำลังกายธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ต้องมีวิธีการออกกำลังกายที่มันจะเป็นการ
อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้เด็กซึมซับซึมซาบเข้าไปด้วย
จะเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบไหนไปดูกันก่อนเลยค่ะ
อยากจะส่งไปลำด้วยเหลือเกินเลยน้องใบต

รำมาสิมารำ
ตอนเด็กดิฉันก็รำแบบนี้แหละเนี่ย
คือการรำวงมาตรฐาน
เป็นไอเดียของอาจารย์ใหญ่ที่สั่งให้มาฟ้อนรำกันหน้าเสาทง
เป็นกิจกรรมรักไทยไอเดียเก๋จัดขึ้นที่โรงเรียนดอนดำรงธรรมจังหวัดชนบุรี
โดยพอคุณรุ่งเรืองเนี่ยนะคะครูรุ่งเรืองพิทยานุรักษ์ไฟเขียวเลย
ให้มีการจัดกิจกรรมยืดเส้นยืดสายแบบไทยขึ้นมาในโรงเรียน
ฟ้อนทั้งทีก็ต้องมันมีหลักการนิดนึง
อาจารย์ท่านก็เลยสั่งแบบให้คุณครูสายสุนีอังติกูลเป็นครูชำนาญการพิเศษเป็นผู้ฝึกสอนรำวงมาตรฐาน
รำกันไปเลยสิบเพลงสิบท่า
คือรำวงมาตรฐานเนี่ยนะมันถูกบรรจุอยู่ในแบบการเรียนการสอนในช่วงปฐมด้วยนะคะ
ฟ้อนกันแบบเพิดเพลินใจกันไปเลยตั้งแต่เด็กชั้นปสามไปจนถึงม.
สาม ลามไปจนถึงคุณครูเนี่ยก็ออกกำลังกายด้วยการรำวงมาตรฐานหน้าเสาธงกันไปด้วยนะคะ
ไปดูกันหน่อยว่าลีลารุ่นไหนจะแจ๋วกว่ากันอันนี้เป็นรุ่นใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เลยอะฮะ ครับ
อันนี้รุ่นกลางรำแบบสวยงาม รุ่นเล็กก็มีคุณเห็นไหมน้องตัวน้อยเนี่ยข้างข้างหน้าดูดูลำสวยนะนี่ แล้วรุ่นเด็กล่ะ
คือดิฉันเนี่ยตอนเด็กก็เคยมีโอกาสรำวงมาตรฐานกับเขาเหมือนกัน
เพราะดิฉันเป็นเด็กนาฏศิลป์ก็เออชื่นชอบในการรำวงคุณเห็นตัวจิ๋วไหมเก่ง
เด็กเขาก็จะได้ซึมซับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเข้าไปด้วยนะคะ
ตอนนี้มีอยู่สองโครงการนะฮะคือลำวงมาตรฐานซึ่งจะจัด ให้มีการลำตั้งแต่วันวันจันทร์กับวันศุกร์
ส่วนวันอังคารพุธพฤหัสเนี่ยเราจะมี bar slope
ส่วนในปีการศึกษาหน้าเนี่ย เอ่อเราจะจัดอีกหนึ่งโครงการก็คือลีลาศ นะลีลาศ
น่าจะเป็นลีลาศของเพลงพระราชนิพล

เพื่อ รักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็เพื่อให้เด็กได้มีการพัฒนา
แล้วก็ได้ออกกำลังกายในในกิจกรรมยามเช้า
เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยให้เด็กเนี่ยนะคะได้ปลูกฝังการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
สมาธิให้กับเด็กเพิ่มมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญคือได้ยืดเส้นยืดสายได้ออกกำลังกายกันตอนเช้า
คือตอนเช้าเนี่ยแสงแดดแบบนี้ก็ได้รับวิตามินเข้าไปด้วยไง
และให้เด็กกระปี้กระเป๋าพร้อมกับการเรียนตลอดทั้งวันนะคะ
ปรบมือให้กับความเก๋ของไอเดียท่านผอหน่อยค่ะ